สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลาของจับตาเตือนภัย
ที่ทำให้คุณรู้ว่าภัยพิบัติอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิด
วันแห่งความรักดังนั้นจะรักใครก็ได้จะรักอะไรก็ตาม
แต่ว่าอย่าลืมนะครับรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย
เพราะหากเราทำลายเขาภัยพิบัติที่เกิดขึ้น
นั่นคือผลพวงจากการที่เราทำลายและก็เป็นฝีมือของมนุษย์
ก็จะหวนกลับมาทำลายเราเช่นเดียวกันนะครับ
และแน่นอนนะครับทุกวันเสาร์เราจะรวบรวมภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทั่วโลก
ให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าทั่วโลกนั้นมีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแผ่นดินไหว
ภัยพิบัติจากพายุหิมะภัยพิบัติจากคลื่นซัดฝั่ง

เดี๋ยวเราจะไปดูที่ชิลีกันก่อนนะครับ
เพราะว่าชิลีเองนะครับก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็เป็นเหตุแผ่นดินไหวที่ได้ทำลายทั้งทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
แล้วก็บ้านเมืองของชิลีอย่างหนักพอสมควร
เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นกับแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสาม ทางตอนกลางของชิลี
มีศูนย์กลางลึกลงไปใต้ดิน สามสิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร
ห่างจากกรุงซานติอาโกไปทางตอนเหนือค่อนตะวันตก
เฉียงเหนือ สามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ
แต่ก็ไม่รุนแรงถึงขนาดที่จะต้องแจ้งเตือนภัยซึนามิครับ
ชิลีนั้นถือว่าเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนแนววงแหวนแห่งไฟ

เสี่ยงเกิดแผ่นดินไหวและก็ภูเขาไฟระเบิดบ่อยครั้ง
ซึ่งก่อนหน้านี้ชิลีเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดแปด ในปี สองพันห้า
ซึ่งครั้งนั้นก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า ห้าร้อย คนครับ
ไปดูแผ่นดินไหวที่ไต้หวันกันบ้างนะครับ
ซึ่งเป็นแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ล่าสุดนั้นพบผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเกือบร้อยคนแล้ว
คาดว่ายังมีผู้ติดอยู่ใต้ซากอาคารอีกหลายสิบคน

เกิดเรื่องปฏิหารหลังจากทหารอินเดียที่เคยถูกระบุว่าเสียชีวิตไปแล้ว

ภายหลังอยู่ใต้กองหิมะหนา แปด เมตรมาถึง หก วันด้วยกันนะครับ
จากเหตุหิมะถล่มทับค่ายทหาร
แคว้นแคชเมียแถบเทือกเขาฮิมาลัย
ก็ถือว่าเป็นปฏิหารแห่งชีวิตนะครับ
มาดูกันที่พายุฤดูหนาวที่ชื่อว่าไอเมอร์เกน
ที่มีกำลังลมระดับเฮอริเคน
เคลื่อนเข้าพัดกระหน่ำไอแลนด์เวลส์ทางตอนใต้ของอังกฤษ
ทำให้เมืองชายฝั่งต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำทะเลหนุน

มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็เทียบเท่ากับเฮอริเคนระดับ สาม

ทำให้ต้องเลื่อนบริการรถไฟเครื่องบินและก็เรือโดยสารออกไปครับ
แล้วก็มาดูภาพรถโดยสารที่กำลังมุ่งหน้าไปยัง
ใกล้กับเมืองเมดิสันระหว่างเกิดพายุหิมะ
แต่โชคดีนะครับที่ไม่มีผู้โดยสารรายใดได้รับบาดเจ็บ
ขณะเกิดเหตุนั้นมีผู้โดยสารราว เจ็ดสิบ คนอยู่บนรถครับ
และมาปิดท้ายกันที่นาทีเฉียดตายของสามผู้สูงวัย
เมื่อเจอหายนะคลื่นซัดร่างลากลงทะเลแบบไม่ทันตั้งตัว

หลังจากยืนชมคลื่นสูงซัดฝั่งอยู่ริมหาด
แต่ทันใดนั้นก็มีคลื่นสูงขนาดใหญ่ท้าโถมเข้าหาฝั่ง

จึงถูกคลื่นซัดจนล้มแล้วก็ลากลงทะเล
ก่อนที่อีกสองคนจะวิ่งเข้าไปช่วย
แล้วก็ถูกคลื่นซัดแบบทุลักทุเลเช่นกันนะครับ
โชคดีที่มีคนมาเห็นเข้าจึงได้แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่
และสามารถที่จะช่วยเหลือผู้สูงวัยทั้งสามท่านนี้ได้นะครับ
นี่คือแค่ส่วนหนึ่งนะครับกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
เพราะว่าภัยพิบัตินั้นเกิดขึ้นใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิด
ดังนั้นการเตรียมตัวการรู้ก่อน
ก็จะได้เป็นการเตือนภัยให้คุณได้ทราบกันก่อน
และจะได้เตรียมตัวกันได้ถูกนะครับ

ในวันพรุ่งนี้ในช่วงของไทยรัฐนิวส์โชว์
ช่วงนี้ผมสืบสกุลพันธ์ดีลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ